ยังจำกันได้อยู่ไหมครูกายแก้วที่
ใต้สะพานลอย รัชดา
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยพิธีบวงสวง
พิธีบวงสวงที่จัดขึ้นอุ้ยแล้วก็มีคนที่แบบเป็นสายมูในวงการบันเทิงไปร่วมเพียบ
พี่เบิร์ตสี่ห้าพันไปกันเพียบจริงค่ะ

ใช่ก็เป็นอสูรเทพที่เขาเชื่อว่าอะไรนะเรื่องของความร่ำรวย เรื่องธุรกิจเรื่องเงิน
ถูกต้องค่ะนี่แหละพิธีบวงสวงครูกายแก้วอสูรเทพแห่งโชค
อันนี้จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์แล้วสายมูที่แห่มาร่วมพิธีกันอะ
มากันแบบครึ่งหมื่นคุณผู้ชมในงานมองไปแล้วมีคนคุ้นหน้าคุ้นตา
ใครบ้างอะคุณมดดำคชาพาหนุ่มแจ๊คแฟนฉัน
แล้วก็เซียนพระชื่อดังมาร่วมในพิธีบวงสวงนั่น
เห็นคุณมดดำใช่ไหมทีนี้ค่ะก่อนที่จะมีพิธีบวงสวง
ไม่กี่ชั่วโมงนะนะท้องฟ้ามืดมืดครึ้มเลยนะ
แล้วเกิดลมพายุแรงฝนก็เทลงมานี่นี่ก่อนบวงสวง
ทุกอย่างมันปลิวไปหมดนะคะแต่พอถึงเวลาทำพิธีบวงสวงจริง
ฝนหยุดทำพิธีต่อไปได้ค่ะแล้วคนที่มาร่วมในพิธีก็ฮือฮากันเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เมื่อวานคุณผู้ชม นักข่าวไปที่ศาลครูกายแก้วอีกทีหนึ่ง
มีสายมูมากันเพียบเลยค่ะชาวไทยชาวต่างชาติชาวจีนนี่มาเยอะนะ
เอามาลัยดอกดาวเรืองเอามาเส้นไหว้ต่างๆเอาของเส้นไหว้ต่างๆ
มากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากบรมครูกายแก้วอสูรเทพแห่งโชคลาภนะคะ
ซึ่งคนที่เอาของมากราบไหว้มาถวายให้กับครูกายแก้วเนี่ยเขาจะเชื่อ
เรื่องเกี่ยวกับเงินทองความร่ำรวยความสำเร็จตามที่ขอไว้
ความรักการงานความสำเร็จต่างเนี่ยเราคุยกับคนที่มากราบไหว้ครูกายแก้ว
บางคนก็บอกว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยมารู้จักตอนที่เป็นข่าวติดสะพานลอยนี่แหละ
ก็ไปหาดูประวัติน่าสนใจยิ่งพอขายของออนไลน์ด้วย
เธอคนนี้ค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นสายมูอยู่แล้วยิ่งเชื่อค่ะ
ไหว้ขอพรก็ขนลุกส่วนใหญ่ก็จะมาขอเรื่องการงาน
เรื่องการค้าขายนี่แหละให้ปังให้ดังเนี่ยนะคะยอดขายร้านของเรา
บางคนมาข้ามจังหวัดข้ามประเทศมาก็มีค่ะ
แล้วก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่ เขามาตั้งแผงเลยนะ อืมครับ
ไหนบอกหน่อยซิเลขที่คนมาถามเยอะสุดอะ
เลขที่คนมาซื้อเยอะสุดอะเลขอะไรอ๋อจำเลขได้ป่ะ
เลขทะเบียน ทะเบียนของรถที่มาติด คันนี้
น้ำแข็งจำแม่นเลยอะเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเก้าเนี่ยนะคะ
เลขนี้เนี่ยขายเกลี้ยงแผงไปแล้ว
เผื่อใครอยากที่จะไปไหว้ไปขอ
แต่เรื่องนี้มีความเห็นมาจากอาจารย์ธงทองจันทรางสุด้วยนะ
แต่ว่าท่านก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยเท่าไหร่นะ
กับการกราบไหว้รูปแบบนี้ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ